พอแล้ว คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวอันเนี้ยข่าวนี้ได้ร้องเพลงกันแน่ๆคุณผู้ชมค่ะ อายุยี่สิบหกเองอะ
สำหรับน้องธัญญาอาสยามเรื่องหัวใจอย่างที่ทราบกันดีตอนนี้บอกเลยนะคะว่าโสดสนิทมากๆค่ะพี่ค่ะ
อยู่ในโหมดระยะทำใจแฟนให้กำลังใจกันเยอะเลยนะคะ
ล่าสุดธัญญาบอกว่าเรื่องรักไม่เป็นไรพี่เรื่องงานบอกเลยว่าปังมากค่ะ
เพราะว่าล่าสุดกำลังจะมีซิงเกิลใหม่ในรอบสาม

เออนะคะกับเพลงที่มีชื่อว่ากาดำ
นะคะตอนนี้ยอดวิวพุ่งสูงมากเลยอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้สองล้านวิวกว่าไปแล้วนะคะ
ที่สำคัญเพลงนี้ถือเป็นการกลับมาร่วมงานกันกับคู่จิ้นในตำนานอย่างหนุ่มเบิ้ลปทุมราช
น้องธัญญาเนี่ยบอกว่ารู้สึกดีใจมากเลย
ได้กลับมาร่วมงานกับพี่ชายคนนี้อีกครั้งนะคะ
มันบอกว่าสมการรอคอยแบบนี้ละกัน
ทำงานด้วยกันอย่างมีความสุข

ก็เกินคาดดีใจมากๆค่ะ
ก็ถือเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่า
ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งบทเพลง
ในคอมเมนต์คู่จิ้นในตำนาน
ก็ดีใจที่ทุกคนจำได้ค่ะ
แล้วก็ดีใจที่ทุกคนรอ อ่าก็เราก็กลับมาในรูปแบบ
เป็นพี่น้องความเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน
แล้วก็ทำงานด้วยกันอย่างมีความสุข

เราในความเป็นเบิ้ลกับธัญญาในรูปแบบที่โตขึ้น

สมการรอคอยกลับมาในรอบสามปีมากเลย
แล้วก็น้องยังบอกอีกด้วยนะว่าคุณผู้ชมเห็นไหมหน้าสวยแบบนี้

บอกเลยว่ายอมรับว่ามันปรับโงเห้ง

คุณผู้ชมบอกเลยว่าชีวิตเปลี่ยนมากนะคะ
ตาสว่างขึ้นมันเห็นอะไรชัดขึ้น

ตั้งแต่ทำจมูกมาเปลี่ยนชื่อมา

แล้วก็แบบงานใหม่เข้ามา

มีแบบหลายอย่างที่เราแบบว้าว

แต่เรามีเรื่องดีเข้ามาทดแทนเหมือนกัน

ในในความมีกรรมก็ยังมีบุญอยู่ อืมเป็นไงคุณจมูกใหม่งานใหม่เดี๋ยวก็มีแฟนใหม่ ไม่นานเกินรอแน่เพราะว่าสวยขนาดนี้นะคุณผู้ชมนะ